มาตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดากันหน่อยนะคะ
ถ้านับกันดูเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่คุณกระติกออกมาให้สัมภาษณ์ค่อนข้างยาวเลยที่บอกว่า
สุดท้ายเธอยอมสารภาพแล้วว่าเธอให้การเท็จ

เธอเล่าเรื่องไม่จริงแต่เธอไม่บอกว่ามันคือเรื่องอะไร
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หลายคนเฝ้ารอวันนี้เลยค่ะโดยเฉพาะผู้สื่อข่าว

อยากจะถามว่าได้คุยกับกระติกแล้วหรือยัง
ตกลงเขาให้ความเท็จให้การเท็จเรื่องอะไร
คุณคุยกันตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพูดคุยกันแล้วใช่ไหม
วันนี้ครบรอบกำหนดการรายงานตัวของคุณปอและคุณโรเบิร์ตนะคะ
นักข่าวไปรอตั้งแต่หกโมงเช้าเพราะกะว่าคงจะมาแต่เช้านี่ค่ะ
คุณโรเบิร์ตมาคนแรกนะคะเจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีค่ะ
มาในเสื้อยืดสีขาวหมวกสีดำมาถึงก็เดินขึ้นห้องสอบสวนไปเลย
สอบปากคำพูดคุยกับตำรวจกันอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้นะคะ
แล้วคุณโรเบิร์ตก็เดินทางกลับ ไม่ตอบคำถาม ไม่พูดไม่จาอะไร
เดินขึ้นไปคุยกับตำรวจอย่างเดียวจนกระทั่งแปดโมงสิบนาทีค่ะ
คุณปอค่ะคุณปอตนุพัฒน์ก็มามาเหมือนกัน
มาถึงปุ๊บเห็นนักข่าวอยู่เยอะวนรถออกไปก่อนรอบนึงนะคะ
แล้วกลับมาใหม่ตอนเก้าโมงยี่สิบห้านาทีแล้วก็เนี่ยค่ะลงมาเสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นไปเลย
แล้วก็เดินขึ้นไปพูดคุยกับตำรวจเลย
คุณโรเบิร์ตเนี่ยพูดคุยอยู่ในห้องสืบสวนประมาณชั่วโมงนึงใช่ไหมคะ
คุณปอค่ะรายงานตัวสี่นาที

ซึ่งกำหนดการรายงานตัวครั้งต่อไปคือ สิบหก เมษายนนะคะ
ผู้สื่อข่าวพยายามถามแล้วจริงคุณผู้ชม
พยายามถามให้แล้วทั้งคุณปอคุณโรเบิร์ตว่า
ได้คุยกับคุณกระติกหรือยังรู้เรื่องหรือยัง
เรื่องให้การเท็จเนี่ยได้คุยกันไหมยังไงแบบไหน
คุณปอไม่ตอบอะไรก็เนี่ยค่ะเดินดุ่มออกไปขึ้นรถ
แล้วก็ขับออกไปแต่คุณโรเบิร์ตแม้จะไม่ได้บอกเสียง
แต่พยักหน้ากับคำถามที่ว่าได้คุยกับคุณกระติกแล้วนะคะ

ก็บอกว่าก็ไม่ได้สอบปากคำอะไรเพิ่มเติมหรอกวันนี้
ส่วนข้อกล่าวหาที่แม่ของคุณแตงโมแล้วก็ทนายเดชาร้องทุกข์กล่าวโทษ
ให้ดำเนินคดีในเรื่องของทำลายพยาหลักฐานเพิ่มเติม
เดี๋ยวขอพิจารณาเรื่องของข้อมูลก่อนว่าจะยังไง
ทีมข่าวเราก็ได้คุยกับคุณแม่ของคุณแตงโมด้วยนะคะก็บอกว่า
อยากให้ปอกับโรเบิร์ตเนี่ยเลิกวิ่งหนีนักข่าวสักที
ยังไงนักข่าวก็ไม่วิ่งตามหรอกหยุดทักทายกันบ้าง
หลายครั้งแล้ว ก็ก็ไม่ต้องอย่างนี้หรอกลูกเอ้ย คุยกันไปเถอะกับนักข่าวเขาไม่ได้มีอะไรหรอกนักข่าวอ่าเขาคุยกับเขาดีๆเหมือนพี่เหมือนน้องอย่าเป็นอย่างนี้เลย
หรือเขากลัวว่าคุณแม่ยังไม่ได้อนุญาตให้พูดคุยอะไรหรือเปล่า
คุณแม่อนุญาตให้พี่ปอกับพี่เบิร์ตพูดได้ไหม
ได้ ไม่โอ๊ยตลกอะ
ไอ้อนุญาตที่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว อ่า ครับแม่
นุญาตให้เลยให้คุยไปเลย
ไม่ต้องอนุญาต มันไม่ใช่แล้ว
จริงๆเขาพูดได้ทุกเรื่องนะเหมือนกติกพูด
เห็นไหมกติก็พูดเจ้าเลย อืม

แต่เขาไม่เกี่ยวในเรื่องคดีเท่านั้น

ครับ เนี่ยที่บอกพี่ปอเขาพูดได้
แต่ไม่เกี่ยวเรื่องคดีเพราะมันเรื่องคดีมันเป็นเรื่องของตำรวจ อืม
แล้วก็คุยคุยปกติธรรมดาได้

แม่บอกว่าก็ต้องรอตำรวจแถลงสรุปคดีให้เสร็จก่อนถึงจะกำหนดวันได้นะคะ

แล้วก็ได้ยินว่าคุณไทยเอกพันธ์จะมีการจัดแห่ร่างคุณตังโมก่อน

สำหรับคุณแม่เองได้มองหรือว่าเล็งหาสถานที่ไว้บ้างยังครับว่าจะไปโบสถ์ ก็โบสถ์เดิมไง
ที่คลองสี่เหรอฮะคุณแม่ ใช่ใช่ที่คลองสี่